คุณยายท่านนี้ฮะชื่อว่าคุณยายสมควรเป็นหญิงชราพิการ

แล้วก็ต้องกัดฟันสู้หาเลี้ยงตัวเอง
และหลานชายให้อยู่รอด

ติดตามกันเลยในช่วงคนสู้ ชีวิต คน สู้ ชีวิต
ตลอดมาทั้งชีวิตหากินเลี้ยงลูกมาไม่เคยได้หยุดได้อะไรเลย
ถ้ายายไม่อยู่สักคนเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ไปส่งหลานข้ามถนนเลยรถมันมาก็คิดว่าพ้นมันเฉียวไปเลยเฉียว
แล้วก็ลากไปหลานกระเด็นไปเลย
ไม่ได้ไปหาหมอแค่คิดว่ามันไม่เป็นไร

ก็พอเห็นไม่ดีเขาก็ส่งโรงพยาบาลใหญ่
พอส่งโรงพยาบาลใหญ่เขาบอกว่า
แผลติดเชื้อบอกมันจะเข้ากระแสเลือดก็บอกต้องตัด
แล้วตอนที่คุณยายได้ยินคุณหมอบอกว่าต้องตัดขานะ

ไม่ไม่คิดอะไรเลยตัดอย่างเดียว
ตัดก็ตัดอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรเลย
เราใช้เวลานานไหมคุณยายกว่าเราจะปรับตัวได้
กับการที่เราไม่มีขา ไม่นานพอแผลหายดีก็
กระโดดขึ้นรถกระโดดอะไรก็เรียกว่าแผลยังไม่นั่นเลย
ก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะ
ก็รับเลี้ยงเด็กซักผ้ารีดผ้า
ตอนนั้นยังเดินได้อยู่
ก็ไม่ลำบากตอนนั้นก็เรียกว่า
มีค่าห้องค่ากินค่าอะไร ไม่ลำบาก
พอตั้งก็ตัดขาแบบนี้ก็โอ้โหลำบากมาก

ไม่มีจะกินแล้ว

เปี๊ยะ ห้องนี้คือเราเช่าอยู่

ตอนก้อนมันสามพันเพราะมันได้ที่ฟาง

สองพันห้า แล้วน้ำไฟล่ะ
น้ำไฟก็เดือนหนึ่งเกือบสี่ร้อย
ค่าไฟก็ประมาณหกร้อย
เพราะเราซักผ้าด้วยเลี้ยงเด็กด้วยพัดลมต้องเปิด
แล้วอย่างนี้คุณยายหาเงินทันเหรอทุกวันนี้
ก็มันก็ไม่ค่อยทันนะมันก็หมุนไปอะไรไปอย่างนี้
ตัวเองไม่ได้กินไม่ว่าให้หลานได้กิน
รายได้ที่คุณยายได้เนี่ยได้มาจากอะไรบ้าง
ตอนนี้ได้จากเลี้ยงเด็กซักผ้า
ช่วงนี้เขาจะเอามาให้เลี้ยงบ่อยจะมาทุกวัน

ซักผ้าก็นานจะมีสักทีอย่างนี้
มันก็ไม่ได้บ่อยเขาก็ให้ห้าสิบหกสิบบาทนะรายได้
ชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังยังว่านะ

เหมือนมันกินน้อยไปไงไม่รู้มันสิบกว่าเม็ด
มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่มันก็สลึมสลือไปอย่างนี้
แล้วทำไมตอนนั้นคุณยายถึงคิดกินยานอนหลับ
หนี้สินแบบค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
แบบนอนไม่อยากไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยอะ

ไม่มีใครที่จะให้ระบายก็อยู่กันอย่างนี้
ก็ได้แต่นั่งร้องไห้อย่างเดียว
บางทีนั่งเลี้ยงเด็กก็นั่งร้องไห้

จะไม่มีเวลาได้ยิ้มได้หัวเราะเลย

นึกถึงตลาดว่าอนาคตจะไปยังไง
เพราะพ่อก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอยู่
ไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะไปยังไงไม่รู้เลยเนี่ย
ถ้ายายไม่อยู่สักคนเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
จะเป็นเด็กเละร้อนแน่นอนแล้วเขา
เรารัก หลาน
รักมากที่สุดเลย ห่วง

ไม่เห็นเขายังไม่กลับมานี่นางเฉง้อ

เพราะเขาแม่เขาก็ไม่สนใจอย่างนี้

อยากให้เขาเป็นเด็กดีสอนเขา

ผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดีของยายครับ

ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ได้ดูแล้วก็
อยากจะไปช่วยเหลืออยากจะไปให้กำลังใจ

ลองโทรไปสอบถามไปพูดคุยกับคุณยายสมควรกันได้

แกก็รับซักผ้าแบบนี้นี่แหละ ครับ ค่ะ ต้อง

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไปอุดหนุน
แล้วก็ไปช่วยเหลือไปจ้างงานคุณยายได้นะครับ